พ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ
ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่

ขเศร้าเคล้าน้ำตา มีทั้งสมหวัง มี

ที่พวกผมจะไม่มีวันลืม
ผมต้องขอขอบคุณคุณธนาธร

สำหรับการที่เขาทำให้กระดิ่งในใจของพวกผมดังขึ้น
ขอบคุณสำหรับความเสียสละที่คุณธนาธรมีให้ผม

ต้องขอขอบคุณคุณปิยบุตร
อาจารย์ป๊อกของเราสำหรับการบริหารจัดการ
การเป็นเสาหลักทางความคิด
การทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
การปักเสาธงทางความคิด
เวลาที่สังคมต้องการมากที่สุด

ต้องขอขอบคุณกรรมการบริหาร

การจุดประกายความหวังให้กับสาขา
หรือภูมิภาคที่เขานำเรื่องราวของเขา
เข้ามาเสนอเป็นเสียงให้กับคนที่ตะโกน
แล้วไม่มีคนฟังในประเทศนี้
พวกเขาเหล่านั้นเหมือนเป็นดาวฤกษ์
ยามที่สังคมไทยมีแต่ความมืดมนต์
พวกเราจะคิดถึงพวกเขาครับ

แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาอ่อนแอ
ไม่ใช่เวลาที่จะมาซึมเศร้า
ไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องไห้
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นดาวฤกษ์เหมือนพวกเขา

ขนาดเวลาที่มันมืดมนที่สุด
ขนาดหิ่งห้อยมันมารวมกันเนี่ย

ถ้าประชาชนทุกคนถือเทียนคนละเล่ม

สักวันหนึ่งมันก็สว่างเท่ากับดาวฤกษ์ได้ ถูกไม่ถูก
สำหรับผมภาวะผู้นำที่ดีคือการสร้างผู้นำที่เก่งกว่าผม
ถึงเราจะไม่ใช่เป็นดาวฤกษ์เหมือนพวกเขา
แต่เราจะเป็นดาวกระจายที่เมื่อร่วมตัวกันแล้วเมื่อไหร่
ยังจะสว่างเท่าเดิมในเวลาที่สังคมไทยต้องการมากที่สุดครับ
พวกเราคือกลุ่มคนที่ เหมือนเป็น ครอบครัวเดียวกัน
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน
พวกเราทุกคนมารวมกันอยู่ที่นี่ เพราะอุดมการณ์
เพราะว่าเรามีความฝันที่จะเห็นประเทศไทยที่ดีกว่านี้ได้

แต่ความฝันไม่ว่าจะยิ่งใหญ่สักขนาดไหน

พวกเราต้องถอดบทเรียนจากหนึ่งปีที่ผ่านมา
แต่ไม่ละทิ้งอุดมการณ์หรือเสาหลักของบ้านที่เคยมีอยู่
เราจำเป็นที่จะต้องถอดบทเรียนจากอดีตที่ผ่านมา
ว่าสิ่งที่เราเคยผิดพลาดแล้วทำมันให้ดีขึ้น
ในพาหนะใหม่ที่พวกเรากำลังจะไปด้วยกัน
พวกเราต้องก้าวต่อไปครับ
ผมคงสัญญากับเพื่อนสสที่เหลืออยู่ไม่ได้
ผมคงสัญญากับพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยไม่ได้
ผมคงไม่สามารถสัญญาได้ว่าพวกเราจะไม่ล้มเหลว
จริงสัญญาได้เลยครับว่ามันคงเป็นทางเลือกที่ไม่เป็นเส้นตรง
แล้วก็ ไม่ได้โรยไปด้วย กลีบกุหลาบอย่างแน่นอน
พวกเราคงต้องมีเรื่องที่ผิดพลาด

พวกเราคงจะมีบางครั้งที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ล้มเลิกครับ
ถึงเราจะล้มเหลว แต่ถ้าเกิดเราไม่ล้มเลิกสักวันหนึ่งมันก็ต้องสำเร็จ
ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราล้ม แต่เรายังล้มไปข้างหน้า
เรายังขับเคลื่อนสังคมให้ไปใกล้ฝันให้ไปใกล้เป้าหมายของพวกเรา
ที่เราฝันไว้ตั้งแต่แรกที่เรามารวมกันที่นี่ตั้งแต่แรก

พวกเราต้องก้าวต่อไป
ถ้าลูกหลานของท่านยังต้องทำการบ้านในพื้นที่กันดารที่ไม่มีไฟฟ้า

ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ลูกหลานของผม
ถ้าพ่อแม่ของพวกท่านยังต้องต่อเข้าคิวโรงพยาบาล สิบ ชั่วโมงทั้งๆที่เขาเจ็บปวดอยู่

ถ้าพี่น้องของพวกท่านยังโดนกดทับด้วยความยากจนด้วยความเหลื่อมล้ำด้วยความอยุติธรรม
นั่นคือปัญหาของพวกผมครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เป็นพี่น้องของผม

ประเทศไทยจะเดินวนเหมือนนาฬิกาไม่ได้แล้วครับ

มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องก้าวหน้าต่อไปข้างหน้า
กำลังใจอยู่ข้างหลัง
ความหวังอยู่ข้างหน้า
จะกลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจ

ก็คงจบการแถลงข่าวของพรรคอนาคตใหม่
บทเรียนอย่างหนึ่งที่อยากจะมอบให้
คุณทิมและสสที่เหลืออยู่นะครับ
จะย้ายไปพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับ

ตอนนี้สิ่งที่เป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเรา

ในหนึ่งอาทิตย์นี้เราต้องทำหน้าที่สสของเราให้ดีที่สุด
แม้ว่าจะมีความพยายามที่จะทำให้เราเสียสมาธิ

แล้วถึงเวลาเดี๋ยวเราจะแถลงอีกทีหนึ่งภายในหนึ่งอาทิตย์ครับ

และยังเห็นประชาชนอยู่ข้างๆ

เพราะฉะนั้นต้องขอกำลังใจจากประชาชนทุกคน

เมื่อไหร่หันไปข้างหลังมีประชาชนประชาชนอยู่